คุณผู้ชมคะการไม่มีโรคเนี่ยถือว่าเป็นลาบอันประเสริฐ
แต่ถ้าโรคมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องยอมรับและอยู่กับมันให้ได้นะคะ
ใช่ค่ะตัวอย่างอย่างเช่นคือคุณพิมพิมมาดานั่นเองค่ะ
หลายคนวันนี้คงเห็นกันแล้วแหละกับรูปโฉมของเธอนะคะ

เนื่องจากเธอนั้นรักษาด้วยคีโมนะคะจากการป่วยเป็นมะเร็งนั่นเองค่ะ
แต่ว่าพี่พลอยคะให้สังเกตดีๆนะคนอะไรคนป่วยอะไร
หน้าตาเนี่ยสดใสจริงๆ ไม่เชื่อไปดูค่ะ จริงๆ
ถือเป็นการเผยโฉมครั้งแรกของดาราสาวชื่อดังพิมพิมมาดา
ที่ศีรษะไร้เส้นผมเพราะผลจากการทำคีโมบำบัดรักษามะเร็งรังไข่ระยะแรก
พร้อมข้อความจากนักแสดงสาวใจแกร่งว่า
ฝากถึงทุกคนที่ป่วยเป็นมะเร็งให้ยิ้มเข้าไว้
เพราะโรคนี้แพ้ความร่าเริงกายป่วยใจต้องไม่ป่วย

กล่าวชื่นชมจิตใจที่เข้มแข็งของเธอเป็นจำนวนมาก
เพราะแม้ร่างกายภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไป
โดยดาราสาวชื่อดังตรวจพบมะเร็งรังไข่ระยะแรก
ต้องเข้ารับการผ่าตัดและทำคีโมบำบัดจำนวน หก ครั้ง
ซึ่งครั้งสุดท้ายผ่านพ้นไปเมื่อหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่ารู้ตัวเองว่าเป็นมะเร็งค่ะเมื่อเดือนตุลาคมเมื่อปีที่แล้วนะคะ
รู้เร็วรักษาเร็วที่สำคัญตอนนี้กำลังใจเธอเต็มเปี่ยมเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยผ่านพ้นการรักษาด้วยคีโมบำบัดแล้วหกครั้ง
ปิดคอร์สไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็สดใสอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ